มันก็ถือว่าการแข่งขันในระดับอาเซียนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วฉับไวนะถึงแม้จะมีปัญหามากมายก็ตามนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ไทยฮาวส์แล้วก็หน่วยบริการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
แต่ว่าหากเดินทางมาที่ศูนย์ไทยเฮาวส์แห่งนี้นะครับก็จะทำให้หายคิดถึงอาหารไทยทันทีครับ
เปรียบเสมือนอยู่ที่ประเทศไทยสำหรับการตั้งศูนย์ไทยฮาวส์ที่ประเทศฟิลิปปินส์
เพียงแค่เดินเข้ามาก็ได้กินอาหารไทย เพราะที่นี่มีบริการอาหารไทยสำหรับนักกีฬา เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน
ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยมองว่าสิ่งสำคัญไปกว่ารสชาติอาหารก็คือเรื่องของความสะอาด
ศูนย์ไทยเฮาส์จะช่วยลดปัญหาในเรื่องนี้ และแก้ไขปัญหาอาหารที่ทางเจ้าภาพเตรียมไว้อาจไม่
ด้านนักกีฬานอกจากการได้มารับประทานอาหารไทยให้อิ่มท้องยังคำนึงถึงเรื่องของโภชนาการนอกจากนั้นยังมีบริการนวดกายภาพบำบัดเพื่อให้อิ่มท้อง
เราก็ประสานร่วมมือกับทางโอลิมปิกนะครับเพื่อที่จะให้
ด้านนักกีฬานอกจากการได้มารับประทานอาหารไทยให้อิ่มท้องยังมีบริการนวดกายภาพบำบัดเพื่อให้อิ่มท้อง
นักกีฬาไปที่สนามฝึกซ้อมต่างๆเพราะว่าการเดิน

นอกจากการได้มารับประทานอาหาร

นอกจากนั้นยังมีบริการ

ผ่อนคลายจากการซ้อมและแข่ง

แต่การเตรียมตัวของหน่วยงานกีฬาไทยแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการที่ประเทศอื่นนั้นไม่มี
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์